ทีนี้มาดูประเด็นที่ตอนนี้มีการแชร์คลิปในโลกโซเชียล
เห็นแล้วมันก็น่าตกใจเพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว

เขาถูกประตูรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์เหมือนดูดไปติด
ติดอยู่ระหว่างช่องประตูกับตัวรถนะคะ
คือเป็นจังหวะที่สถานีรามคำแหงแล้วคนมันเยอะ
คนขึ้นคนลงเยอะแล้วคนเบียดเป็นจังหวะที่ประตูกำลังเปิด
แล้วเธอก็บอกว่าถูกดูดไปแล้วก็แขนไปติดอยู่

คนเขาก็ต้องช่วยกันตามคลิปภาพเนี่ยค่ะ
เธอบอกมันเจ็บอะแล้วก็ไปรักษาตัวเสียเงินสี่ห้าพันนะ
คือรถไฟฟ้าช่วงที่เปิดประตูเนี่ย
มันจะมีช่องว่างที่เป็นช่องไฟระหว่างประตูกับตัวรถ

ยืนอยู่แล้วคนเยอะถูกเบียดไปอยู่ริมประตู

คนก็ช่วยลุ้นช่วยดูกันเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะคะ

คุณนัฐกาลไกเออร์มัน
เธอบอกว่าเธอขึ้นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ตอนเช้า
จากสถานีบ้านทัพช้างไปทำงานค่ะ
เธอก็ยืนใกล้กับประตูรถไฟฟ้า
พอไปถึงสถานีรามคำแหงคนเยอะไงฮะ
คนมารอหน้าประตูเพื่อจะลงจะขึ้นเนี่ย

แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ประตูเปิด

แขนเธอเหมือนถูกกระชากถูกดูดเข้าไป

ใช่ไปอยู่ตรงช่องระหว่างประตูกับตัวรถนะคะ
เนี่ยแล้วประตูมันก็เปิดปิดไม่ได้ไง

กลไกของประตูพยายามจะเปิดออก

มันทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติ

บอกโอ้โหเธอร้องด้วยความเจ็บปวด

กดปุ่มบังคับใช้มือเปิดประตู
มันจะมีปุ่มแบบฉุกเฉินอะไรแบบนี้

พอกดปุ่มปุ๊บก็ช่วยดึงแขนเธอออกมาได้
เนี่ยก็เป็นรอยถลอกที่ข้อศอกอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ของสถานีก็นำเธอส่งโรงพยาบาลเพชรเวศนะคะ
ไปรักษาอาการคุณหมอก็เอ็กซาเรย์ดู

แต่เธอก็จ่ายเงินค่ารักษาไปสี่ห้าพันอะ

เธอก็มองว่าก็ไม่อยากจะโทษใคร
แต่ไม่อยากจะให้มีปัญหาแบบนี้อีก

เพิ่มขบวนรถดีไหมชั่วโมงเร่งด่วน

คือเธอมองว่าสาเหตุที่เธอถูกแขนดูดเข้าไปเนี่ย

เธอกระเด็นไปอยู่ริมประตู
แล้วก็แขนติดเข้าไปในซอกตอนประตูเปิด

ตอนที่ช่วยกันก็คนก็ต้องช่วยกันเองอะ

พอคลิปนี้โพสต์ไปในโลกโซเชียลนะ
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะว่า
ไม่ใช่ครั้งแรกเคยโดนเหมือนกันเคยโดน

เนี่ยค่ะลองฟังเสียงผู้เสียหายดูนะคะ
ประตูมันเปิดที่ฝั่งเราคือฝั่งซ้าย
แล้วเราหันหลังติดประตู
ทำให้พอคนข้างในที่เขากำลังจะออกจากสถานีนั้น
ดันเราติดประตูทำให้ประตูที่กำลังเปิดออกค่ะ
ดูดแขนเข้าไปติดตรงช่องระหว่างประตูค่ะ
ตอนแรกก็ตกใจแต่ก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าแขนมันติด
เพราะว่ารู้สึกชาไปทั้งแขนอะไรอย่างนี้
ก็พยายามเอาแขนขวาดึงแขนซ้ายออกมา
แต่ว่าก็เหมือนโดนหนีบเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เราก็เราก็พูดบอกผู้โดยสารคนอื่นว่าแขนติดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทำให้เขาก็พยายามบอกกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนขับรถนะคะ
แต่ว่าโบกี้ที่เรานั่งมันไม่ได้เป็นโบกี้แรก
ทำให้คนขับรถเขาก็ไม่ได้ยินนะคะ

แล้วทีนี้พอเหมือนเราได้สติเราก็บอกผู้โดยสารข้างในค่ะ
บอกว่าให้ลองเปิด ปุ่มแมนนวลที่จะเปิดประตู นะคะ
ก็มีคนพยายามทุบทุบตัวปุ่มแมนนวลเนี่ยค่ะ
แล้วก็ คันโยกโยกลงมาแล้วทำให้ประตูมันก็เหมือนเคลื่อนได้นิดหน่อยเลยค่ะ
ก็เลยมี มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดึง ออกค่ะ
คืออันนี้มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยมันเป็นอุบัติเหตุนะคะ

แต่ว่าถ้าเผื่อว่ามีรถไฟฟ้าที่เพียงพออะไรอย่างนี้ค่ะ
กับจำนวน ผู้โดยสารในแต่ละวันในในช่วงเช้า

ถ้าเป็นผมเนี่ยในใจตอนนั้นคงคิดว่าโอ้โหแขนเราจะหักแขนเราจะขาดไหมเนี่ยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลองไปใช้บริการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์
เพื่อจะไปดูว่าบริเวณประตูเนี่ยเขาทำงานกันยังไงมีลักษณะยังไงนะครับ
เราไปขึ้นที่สถานีมักกษันนะครับก็พบคนมารอขึ้นรถไฟฟ้าอยู่เยอะแล้วครับ
อยู่ตรงจุดแนวเส้นสีเหลืองมีรอปภคอยสังเกตคอยเตือน
เวลามีคนยืนล้ำแนวเส้นสีเหลือง
พอขึ้นรถไปแล้วก็จะมีประตูขึ้นลงอยู่สองฝั่ง
มีปุ่มกดบังคับเปิดปิดประตูฉุกเฉินไว้ด้วย
มีป้ายระบุห้ามยืนใกล้ประตูเพราะอาจได้รับอันตรายขณะประตูเปิดปิด
แต่มันไม่มีที่คุณเขียนมาสอน มันไม่มีที่นะครับ
มันก็เลยต้องเบียดกันมานะครับ
เวลาถึงสถานีก็จะพบว่าประตูก็เปิดออก
ลักษณะที่จะยกขึ้นออกจากตัวรถไปหน่อยนึงแล้วก็เปิดออกนะฮะ
มันต้องมีช่องไฟตรงนั้นระหว่างตัวถังกับตัวประตู
ถ้าใครไปอยู่ใกล้แล้วไม่ทันระวังตัว
ก็จะเหมือนคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้คุณนัฐกาล
ก็จะถูกดูดเข้าไปหรือว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหม

เสื้อผ้า อะไรพวกนี้มันก็ดูดเข้าไปนะครับ
ตรงช่องระหว่างประตูกับตัวรถนะครับ